วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่ตลาดบนน้ำตกที่แรกและที่เดียวของประเทศไทยค่ะ
ที่แห่งนี้ก็คือตลาดน้ำบนน้ำตกกวางโจ
พิเศษสุดเพราะว่าเรามีวิทยากรพาเที่ยวในตลาดกันด้วย
เอ๊ะแต่ว่าอยากรู้จังเลยค่ะว่าคำว่ากวางโจนั้นเป็นภาษาจีนใช่หรือเปล่า
เราลองไปถามพี่ซาเล้งวิทยากรของเรากันดีกว่าค่ะ
ไม่ใช่ครับผมเป็นภาษากะเหลี่ยงนะครับ กวางโจแปลว่ากวางตัวใหญ่นะครับ
น้ำตกที่สร้างขึ้นนะครับผมเป็นน้ำตกแก้มลิงนะครับ
ทำตามศาสตร์พระราชาในหลวงราชการที่เก้านะครับผม
จุดเด่นของที่นี่ก็จะเป็นอาหารที่นำมาใส่ในกระบอกไม้ไผ่นะครับผม
ตลาดที่นี่เป็นตลาดท่ามกลางหุบเขาป่าไม้นะครับ
ให้นักท่องเที่ยวได้มาเสพบรรยากาศที่นี่
ที่ตลาดน้ำเนี่ยมีบริการแพร่นั่งทานอาหารได้ สี่ถึงห้า ท่าน
เราสามารถทานอาหารแล้วก็แช่เท้าสปาปลาไปพร้อมกันได้ในตัวเลยนะครับ
พื้นที่แห่งนี้ทีแรกเป็นภูเขาหัวโล้นนะครับ

ตลาดน้ำเนี่ยเป็นตลาดน้ำที่สร้างขึ้นมาใหม่
ต้นไม้ทุกต้นที่นี่ปลูกใหม่หมดนะครับผม
ที่นี่ได้เปิดมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วครับ
พื้นที่แห่งนี้นะครับเป็นของคุณสุเทพไตรรัตน์นะครับ
แกได้ทำการช่วยเหลือชุมชนให้ชาวบ้านมาขายของฟรีที่นี่โดยไม่เก็บตังค่าที่นะครับ
เดี๋ยวเราไปชมในตลาดกันดีกว่านะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ซุ้มไม้ไผ่ติดแอร์นะครับ
ช่วงหน้าหนาวที่นี่จะวัดได้ ยี่สิบห้า องศาขึ้นไป

เราจะไปแวะร้านเด็ดกันเดินตามผมมาได้เลยครับผม
ร้านกาแฟป่านะครับกาแฟที่นี่ต้องบอกว่าเด็ดแน่นอนนะครับ
กาแฟเนี่ยขึ้นเองตามธรรมชาติไม่ได้ปลูกนะครับผม
เราไปเก็บเม็ดมาจากบนเขาแม่ขเมยตากให้แห้งแล้วก็มาคั่ว
แล้วนำให้ทุกท่านทานในกระบอกไม้ไผ่นี้ในราคา สามสิบห้า บาทนะครับผม
เราใช้วิธีการตำโดยผ่านพลังงานน้ำในการตำนะครับ
กาแฟที่นี่จะไม่เปรี้ยวนะครับผมหอมมากนะครับผม
ร้านต่อไปนะครับส้มตำกระบอกไม้ไผ่ยาวหนึ่งเมตร
ชุดละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เราจะมีส้มตำลาบข้าวเหนียวไก่ย่าง
ทานอิ่มสี่ท่านแน่นอนครับผม
และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่มาที่นี่ต้องชิมแน่นอน
ผัดไทยมุ้งสูตรโบราณนะครับที่นี่น้ำผัดไทยไม่เหมือนใคร
เพราะใช้น้ำผลไม้สูตรของชาวกะเหลี่ยงหวานมันอร่อยแน่นอนครับผม
ในราคา ห้าสิบ บาท คุ้มราคาแน่นอนครับ
กินของขาวไปแล้วก็ต้องต่อด้วยของหวาน
ซึ่งตลาดน้ำกวางโจแห่งนี้มีบริการให้ครบ
ทั้งของขาวของหวานและก็เครื่องดื่มค่ะ
ไปเราไปดูของหวานและเครื่องดื่มกันดีกว่าว่าจะเด็ดขนาดไหน
โอ้นี่อะไรครับผมครับ
ให้ทั้งลูกเลยนะครับผมลูกละห้าสิบบาท
เหนื่อยมาทานทีเดียวชื่นใจแน่นอนหายเหนื่อยเลยนะครับ
เย็นฉ่ำทุกลูกนะครับผมตกแต่งด้วยความสวยงามหวานมากครับผม
ใครมาก็ต้องสั่งนะครับแซ่บเวอร์ครับผม
ที่นี่เรื่องชื่อไอติมในกระบอกไม้ไผ่นะครับ
ไอติมของเราเนี่ยก็คือว่าจะเป็นไอศครีมที่หวานน้อยนะคะ
เพื่อสุขภาพค่ะ ส่วนที่จะเป็นโบราณก็จะเป็นท็อปปิ้งนะคะ
ก็จะมีสับปะรดเชื่อมข้าวเหนียวแล้วก็ลูกชิดมันเชื่อมขนมปังฝอยทองนะคะ
ใส่ในกระบอกไม้ไผ่นะคะห้าสิบบาทราคาเดียวเลยค่ะ
ทางตลาดน้ำได้มีบริการร้านอาหารทั้งหมด ห้าสิบ ร้านนะครับผม

ต้องบอกเลยนะคะว่าในตลาดน้ำกวางโจนั้น
นอกจากเราจะได้ทานอาหารอร่อยบนแพร่ไม้ไผ่กลางน้ำแบบนี้แล้ว
เขายังมีพ่อค้าแม่ค้าพายเรือเอาของมาขาย
เสิร์ฟความอร่อยกันถึงหน้าแพร่ไม้ไผ่กันเลยนะ
ยังไม่พอแค่นั้นเรายังสามารถเช่าเรือพายเล่นบนน้ำตกแก้มลิงได้อีกด้วย
รวมถึงสามารถเอาเท้าแช่น้ำเย็นและก็ทำการสปาเท้าด้วยปลาธรรมชาติอีกด้วยล่ะค่ะ
ก่อนจะกลับพี่ซาเล้งบอกว่าห้ามพลาดขนมหม้อแกงผุดดิ้นสุดเด้งด้วยใช่ไหมล่ะคะคุณพี่ค่ะ
ก่อนกลับบ้านจะต้องมาหม้อแกงกับไม้ไผ่ของฝากกลับบ้าน signature ที่นี่นะครับผม

จุดเด่นของมันนี่คือความหอมกระบอกไม้ไผ่นะครับผม
เราดึงความหอมในไม้ไผ่มาติดในเนื้อหม้อแกงของเรานะครับผม
แต่หม้อแกงของเราเนี่ยหวานมันแน่นอนเด้งเหมือนพุดดิ้งไข่เลยครับผม
ราคา ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม
ตลาดน้ำกวางโจของเรานะครับจะเปิดวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดต่อเนื่องนะครับ
ช่วงเวลาเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับผม
ถ้าเกิดมาไม่ถูกไงเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง แปด สี่ สอง สอง ศูนย์ นะครับ
ผู้จัดการยุ้ยนะครับถ้าวันหยุดทุกท่านไม่รู้จะไปไหน
ให้ทุกท่านมาที่ตลาดน้ำกวางโจนะครับ
มาที่เดียวครบจบแน่นอนครับผม